ดูคดีของเสียอ้วนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตกลงมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีการสอบสวนกันแล้วก็พาไปทำแผนเรียบร้อยแล้ว

ตั้งแต่ที่ไปควบคุมตัวได้แล้วก็ส่งตัวมาที่ประเทศไทย

ก่อนจะไปที่ชนบุรีที่พื้นที่ที่ก่อเหตุ
การส่งตัวนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
หรือว่าน้องฟอสอายุยี่สิบปี
และนางสาวปวีนานาเมืองรักหรือน้องสปายอายุยี่สิบปี
เสียชีวิตที่ลานจอดรถเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เสียอ้วนที่เป็นทั้งผู้บงการแล้วก็มือยิง
ถูกจับกลุ่มได้ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
ตอนนั้นกำลังจะหนีไปถึงเวียดนามแล้วนะฮะ
แต่ก็ถูกจับซะก่อนเมื่อสิบห้าสิงหาคม

มอบหมายให้พลตำรวจเอกสุชาติธิ
เป็นผู้ไปประสานงานกับทางกัมพูชา
ในการรับผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีที่ไทย
ได้เซ็นอนุมัติให้ตมกัมพูชานำตัวเสียอ้วน
ผลักดันกลับประเทศต้นทางหรือว่าประเทศไทย
หลังจากที่ทางเขาก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
เรื่องหลบหนีเข้าเมืองเรื่องเป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับ
ทางตมกัมพูชาได้ควบคุมตัวเสียอ้วน
จากกรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาณกรุงพนมเปญ
นำมาส่งผลักดันกลับประเทศไทย
ที่ด่านตมปลอยเป็ดกรุงปลอยเป็ด

ซึ่งอยู่ตรงข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นี่นะฮะเป็นภาพช่วงที่ได้ตัวมากันนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติคุมตัวเสียอ้วน
ผ่านด่านชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
มุ่งหน้าไปยังกองกำกับการ

อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

แล้วก็เดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ที่รามอินทรากรุงเทพนะครับ
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นตำรวจชุดปฏิบัติการ

ขึ้นรถตู้ออกจากกองบินตำรวจ
ก็มีรถที่ทั้งดูแลความปลอดภัย
แล้วก็ควบคุมผู้ต้องหาเนี่ย

หน้าประตูทางออกของกองบัญชาการ

เสียอ้วนถูกคุมตัวอยู่ที่

ทีนี้เช้าวันนี้ค่ะ

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล

เดินทางไปที่สถานที่ควบคุมตัวเสียอ้วนนะคะ

และชุดคุ้มกันอาวุธครบมือเลยค่ะ

ของพลตำรวจรีนันทชาติเนี่ยขับนำออกมานะคะแล้วก็มีรถตู้สังกัดตำรวจสันติบาล
ทะเบียนตราโล่หนึ่งเก้าสามสามสี่เนี่ยค่ะคาดว่าเป็นรถที่เสียอ้วนอยู่ด้านในเนี่ยตามมานะคะ
โมงครึ่งค่ะตำรวจคุมตัวเสียอ้วนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
และพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ร่วมสอบสวนเสียอ้วนกันทั้งหมดเลยนะคะ

มากันหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะร่วมกันสอบสวนเสียอ้วน
เสียอ้วนเนี่ยน่าเครียดเลยคุณผู้ชมน่าเครียดมากเนี่ยแล้วก็สีหน้าอิดโรยมากนะคะ
แต่เปลี่ยนเสื้อนะคะใส่เสื้อสีดำแล้วไม่ใช่ตัวเดิมตอนเมื่อคืนนี้นะคะ
ระหว่างควบคุมตัวผู้สื่อข่าวก็ถามเสียอ้วนก็พยายามจะถามคำถามแหละ
เสียอ้วนพูดสั้นเลยพูดคำเดียวเลยกลัว

แล้วก็ถามนะคะว่ารู้ข่าวที่พบตรท่านให้เลือกไหม
เลือกทางไหนทางตันหรือทางตายเนี่ยค่ะ
อ้วนก็ตอบน่าเครียดว่าเลือกทางตันครับ
อืม เดี๋ยววันนั้นผบพูดที่กัมพูชา

จะเลิกต่อยมวยไทยได้ คิดยังไง กลัว
แล้วยังไงต่อครับ มันก็ทำตาม
เนี่ยกลัวก็เลือกทางตันดีกว่าทางตาย
คือตอนที่ได้ข่าวว่าพบตรพูดว่าอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่ากลัว
ใช่เสียอ้วนบอกว่ารู้ข่าวดูอินเทอร์เน็ตตอนอยู่ที่กัมพูชา
รู้เลยว่าพบตรบอกว่ามีทางเลือกสองทางทางตันหรือทางตาย
ได้คิดว่าหนีพ้นแน่ไม่ถูกจับแน่สุดท้ายเนี่ยก็ตันอะ
ก็ถูกควบคุมตัวมาดำเนินคดีนะคะครับหลังจากนั้นนะคะ
ไปชี้ของกลางที่เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
ตำรวจสพนาจอมเทียนก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาประกอบในการสอบสวนนะคะ ครับ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยหลังจากสอบปากคำเสียอ้วนเนี่ย
ก็บอกว่าตอนแรกเหมือนกับคิดว่าเขาหนีพ้นนี่สุดท้ายก็สารภาพว่าเป็นคนบงการในการฆ่าจริง
สาเหตุคือความหึงหวงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มูลเหตุจูงใจตอนนี้อยู่ในสำนวนคดีไม่สามารถเปิดเผยได้ อ่า
ครับ คือ ผบตรก็สอบถามนะครับ
บอกว่าถามเสียอ้วนว่าทำไมต้องไปก่อเหตุฆ่าที่เขาชีจันทร์
ลานจอดรถที่เขาชีจันทร์ที่มีพระพุทธรูปแกะสลักอยู่ตรงเขาเนี่ยนะฮะ
เสียอ้วนบอกว่าไม่รู้นะไม่รู้ว่าตรงนั้นที่เป็นเขาที่มีรูปแกะสลักน่ะ
คือรูปพระแกะสลัก คิดว่าเป็นหินแกะสลัก
ถามว่าไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอเสียอ้วนบอกว่าก็กลัวนะ
เพราะว่าตอนก่อเหตุเนี่ยที่ยิงออกไปนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ปืนไม่ลั่นสองนัด ปืนไม่ลั่นสองนัดนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกเสียใจมากแล้วก็กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าณขณะนี้ถ้าให้ประเมินเนี่ย
ถือว่ามีโอกาสน้อยมากที่เสียอ้วนจะทำร้ายตัวเองระหว่างถูกคุมขังนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังพูดจารู้เรื่องดีอยู่นะครับ

คือตัวเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเช็คขงเช็คข่าวนะฮะ
จากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ทำให้รู้ข่าวว่าตอนนี้มีทางเลือกแค่ทางตันกับทางตาย
ผมก็ถามเขาเมื่อกี้ทำไมทำที่เขาชีกัน
เขาก็ไม่รู้นึกว่าเป็นรูปพระแกะสลักเฉยครับ
เขาคิดว่าเป็นแค่รูปแก่สลัก
หินแกะสลักเขาก็รู้สึกเสียใจครับ เขารับเลยไหมคะว่าเขาเตรียมการ
เพราะว่าผมก็บอกว่าไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเขาบอกเขาก็กลัว
ตอนนี้อยู่สำนวนไม่ไม่พูดดีกว่านะครับ
เอาที่ที่ผมพูดได้นะครับ
ก็อยู่ในสำนวนเนี่ยเอาว่าเขารับสารภาพแล้วกันนะว่าเขาลงมือโอกาสที่ทำร้ายตัวเองน้อยน้อยน้อยเพราะ

ลงมือยิงทั้งสองคน

นี่ขนาดปืนไม่ลั่นนะ

หลังจากนั้นเสียอ้วนกับในบ่าวก็ช่วยกัน

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

ซึ่งผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้

และยืนยันว่าการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน
ในครั้งนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี พวกนี้เขาจะให้การยังไงก็ได้แล้วเราเรามี นิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับเรามีคำให้การ อยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับตัวละครทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดที่ลงมาทำงานหกคนกับชุดที่พาหลบหนีสิบคนเนี่ย ก็เรียบร้อยหมดแล้วทั้งกระบวนการก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับต่อไปนี้ใครจะยิงใคร
ใครที่พาหลบหนีก็ต้องโดนหมดนะครับ และหลังจากนั้นนะคะแน่นอนก็ต้องนำตัวเสี่ยอ้วนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะคือต้องบอกว่าที่เขาชีจันทร์คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคุณภาคภูมิ คือคนในพื้นที่เขาก็เคารพศรัทธาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะที่น้องฟอสน้องสปายถูกยิงจนเสียชีวิตก็มีการทำบุญไปใช่ครับละ รอบหนึ่งวันนี้นำตัวเสี่ยอ้วนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอืม
ขั้นคือต้องก้มกราบลงไปกับพื้นเลย

ตรงนั้นเป็นรูปปั้นแกะสลักพระพุทธรูป
นึกว่าเป็นหินแกะสลักเฉยเนี่ย

การทำแผนนะคะก็มีครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ตอนแรกเนี่ยไม่อยากจะไป

มีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับมีวิญญาณของน้องสปาย

สุดท้ายก็ไปนะคะไปดูที่จุดทำแผนนะคะ

อยากรู้ว่าทำไมถึงได้มาก่อเหตุนี้นะคะ
นำตัวเสียอ้วนไปช่วงบ่าย

ควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียน
นะคะเนี่ยก็มีการคุ้มกันแบบเข้มงวด
ก็ควบคุมตัวเอาไว้ก่อน

เดินทางไปเพื่อควบคุมการทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่าง

ครอบครัวของน้องสปายไปรอดูการทำแผน
ไปที่สถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
คุณแม่ของน้องสปายคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรัก
บอกว่าตอนแรกจะไม่ไปอยู่แล้ว
แต่เมื่อวานนอนกลางวันเหมือนกับมีคนมากอด

ก่อนหน้านี้ก็มีพระมาบอก
วิญญาณน้องสปายยังไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่ที่บ้าน

แม่บอกว่าแม่ก็เลยรู้สึกว่าต้องไป
ต้องไปดูหน้าเสียอ้วนตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เลยชวนพ่อของน้องสปายขับรถกันไปนะคะ

ไปจากกาลสินนะคะตั้งแต่สามทุ่มเมื่อวาน
ถึงสพนาจอมเทียนเจ็ดโมงเช้าวันนี้
แม่ของน้องสปายบอกว่าอยากถามเสียอ้วนว่าทำน้องทำไม

วันนี้เชื่อว่าวิญญาณของลูกสาวน่าจะตามมาดูการทำแผนด้วย

เรียกวิญญาณน้องสปายให้ตามมาด้วยค่ะ

ก็ ดูข่าวนะคะ
ว่าเสียอ้วนส่งตัวมอบถึงกรุงเทพแล้ว

จริงวันนี้ตอนแรกแม่ก็ไม่คิดว่าจะมานะ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แม่มา
คือตอนแรกก็คุยกับพ่อว่าจะไม่มา
ก็จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ท่านดำเนินการไปเลย
คือวันนั้นตอนกลางวันแม่ก็แม่ก็อยู่บ้าน
อยู่ก็มีเสียง ร้องไห้ดังขึ้น ร้องไห้ดังขึ้น
แล้วก็แม่ก็แม่ก็นอนอยู่แต่ยังไม่หลับ
ก็มีคล้ายแบบว่ามีร่างคนนอนลงข้างแล้วก็กอด

พ่อสงสัยเราคงได้ไปชนบุรีแน่วันนี้
พ่อก็เลยถามว่ามันเป็นอะไรถึงจะได้ไป
ก็สงสัยลูกคงมาหาเรานั่นแหละ
เพราะว่าก่อนแม่ออกจากบ้าน
แม่ก็จุดทูปบอกอยู่ว่าแม่ไปแม่จะไปที่ชนบุรีนะ
เจ้าหน้าที่จะเอาอ้วนมาทำแผนนะ

เดินทางมารู้สึกก็เสียใจค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาเห็นหน้าคนร้ายแล้วจะดีใจ

เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับน้องมัน
ครอบครัวและก็ญาติทุกคนรับไม่ได้
ก็มาวันนี้ก็อยากมาดูหน้าเขา
ก็เลยก็มีคำเดียวที่จะถามเขาว่าฆ่าน้องทำไม
เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยค่ะคุมตัวเสียอ้วนขึ้นรถตู้นะคะ
ไปรอการทำแผนที่จุดเกิดเหตุก็คือที่เขาชีจันทร์
ญาติของน้องฟอสไปรอตรงจุดเกิดเหตุ

ไปกันหกคนคือมาจากกาลสินเหมือนกัน
แม่ของน้องฟอสคุณแม่จอมศรีชมพูพื้น

ที่ตามจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมดโดยเฉพาะเสียอ้วน
คิดว่าวิญญาณของน้องฟอสคงไปสู่สุขติ
ส่วนเสียอ้วนจะขอโทษหรือเปล่า
ก็จะให้อภัยจะได้จบกันไปในชาตินี้
ไม่อยากจะให้ไปเข็นฆ่ากันอีกในชาติหน้า
แม่ก็ตั้งใจอยากมาดูฆาตกร

เนี่ยใครที่หัวอกเป็นแม่
ก็รักลูก รัก คือ
ถ้ายังไงเกิดชาติหน้าฉันใด
ก็อย่าไปทำกับเขาอย่างนี้
ก็จะถามว่าไอ้ไอ้
แล้วฆ่าน้องทำไมเพราะเหตุอะไร

มีมันมีเหตุอะไรนักหนาถึงได้ฆ่าน้องอย่างนี้นะ

มันมันเป็นอะไรมันเหตุมันเกิดได้ยังไง

ก็ไม่รู้ว่าน้องมันไปทำผิดอะไรมากมาย
ต้องฆ่ากันอย่างนี้
ทั้งที่มันก็ยังเป็นเด็กอยู่เนอะ
ใช่แม่ขาใจแม่ก็อยากถามนะว่าทำไม

ทำไมฆาตกรถึงทำกับน้องได้
ครบรอบวันเกิดเขาด้วย
สิ่งที่เขาห่วงถ้าแม่ฝากได้แม่ก็ไม่อยากให้เขาห่วง
อยากจะบอกครั้งสุดท้ายกับน้องว่า
อย่าห่วงนะไม่ต้องห่วงครอบครัวแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วย
วันนี้แม่มาส่งที่นี่
ขอให้หนูน่ะเกิดดีสมสุข
ขอให้มีแต่ความสุขอย่าได้เป็นเหมือนชาตินี้เลย
แม่แม่ก็ขอโทษหรอกแต่แม่ให้อภัย
สิ่งที่เขาทำก็ขอให้เขาได้รับกรรมตามที่เขาทำกับน้อง
แม่ก็ไม่มีอะไรพูดมากแม่ก็ขอขอบคุณสื่อกับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ที่ช่วยจนคดีน้องจนมาถึงวันนี้แม่ขอบคุณด้วย
แล้วก็ขอบคุณแทนน้องด้วย
ฟอสคงดีใจ ที่มีวันนี้
คุณแม่น้องฟอสนะฮะก็บอกไม่ต้องมาขอโทษ

คือก็โหสีให้แหละจะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรกันอีกนะ
แต่ว่าคือยังไงก็ทำใจลำบากนะฮะสำหรับครอบครัวทั้งสองครอบครัวที่สูญเสียลูกไปนะครับ
คือการทำแผนในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตำรวจก็ใช้เวลาด้วยความรวดเร็ว
แม่ของน้องสปายแม่ของน้องฟอสครอบครัวทั้งสองเนี่ย
ก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้เจอแบบเสียอ้วนแบบจังแล้วจะได้ถามกันว่าทำไมมาฆ่าลูกฉันอะไรยังไง
คือตำรวจเขาคงจะต้องดูแลสถานการณ์ให้มันเรียบร้อยที่สุดนะ
ตอนช่วงทำแผนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารก็เดินทางมาที่เขาชีจันทร์นะครับ
มาควบคุมการทำแผนเอารถที่ใช้ก่อเหตุจริงมาด้วยนะครับ
รวมถึงมีการใช้ตัวละครที่เกี่ยวข้องแบบครบทุกคนเลย
แต่ละคนก็ติดชื่อไว้เพื่อความชัดเจนขณะทำแผนว่าใครเป็นใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
นี่คือเสียอ้วนนะฮะเสียอ้วนลงมาจากรถตู้สวมหมวกกันน็อกไว้นะครับ
ปิดบังใบหน้าเนี่ยนะฮะตรงนี้ ชี้จุดพร้อมกับอธิบายลำดับเหตุการณ์ในจุดตรงเขาชีจันทร์
แล้วก็ร่วมกันก่อเหตุยิงทั้งน้องฟอสและน้องสปาย
โดยเฉพาะในส่วนของเสียอ้วนเนี่ยเป็นคนเปิดฉากยิงน้องสปายก่อนเลย
หลังจากนั้นเห็นว่าน้องฟอสจะหนีก็ยิงน้องฟอสซ้ำอีกนะครับ
แล้วทั้งเสียอ้วนและในบ่าว ก็ขึ้นรถหลบหนีไปนะครับ
คือยิงทั้งคู่จนเสียชีวิตใช้เวลาทำแผนประมาณสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ
การทำแผนก็เสร็จสิ้นเนี่ยฮะคนก็มาเยอะ
กำลังเจ้าหน้าที่ก็เยอะต้องควบคุมอย่างแน่นหนานะครับ
พอทำแผนเสร็จนะครับเจ้าหน้าที่นำตัวเสียอ้วน
ขึ้นรถตู้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะขึ้นรถฮะท่านผู้ชมครับ
เสียอ้วนในปัญญายิ่งดังเนี่ยหันหน้าไปทางพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
แล้วก็ก้มลงกราบนะฮะ ก้มลงกราบแบบแบมือที่พื้น
ไปที่ตรงจุดเกิดเหตุหนึ่งครั้งเพื่อขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือเนี่ยฮะ ค่ะจังหวะนี้อืม เห็นไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายปัญญานี่บอกว่าไม่รู้ว่าจุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่รู้ว่าที่แกะสลักอยู่ตรงเขาเนี่ยนั่นคือพระพุทธรูป
เขาบอกว่านึกว่าเป็นแกะสลักหินธรรมดา
แสดงว่ากรรมมันบังตาจริงนะ คือมุ่งแต่จะมาฆ่าเขาไง
ไม่ได้มองไม่ได้ดูเลยว่าที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคืออะไร
คือถ้าใครไปเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีเนี่ย
เห็นมาไกลก็ต้องเห็นว่านี่คือพระพุทธรูป ใช่ค่ะ
ยังไงก็เห็นว่านี่คือรูปของพระที่แกะสลักอยู่บนเขา
เนี่ยตรงานอยู่แบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
เขาก็ก้มกราบไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวขึ้นรถ
เพราะว่าต้องไปทำแผนในจุดอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ
หลังจากนั้นพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บลายนิ้วมือของเสียอ้วนเอาไว้
การทำแผนในครั้งนี้เจ้าหน้าที่คุ้มกันเอาไว้นะครับ
แล้วก็กันไว้นะฮะญาติก็ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างนะครับ
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสในการที่จะสอบถามว่า
ทำไมต้องฆ่าลูกเขาอย่างที่ตั้งใจไว้ตอนที่มารอดูการทำแผน
ตำรวจก็พาเสียอ้วนไปทำแผนต่อนะคะอีกสี่จุดนะคะ
จุดที่สองค่ะเป็นจุดทิ้งปืนค่ะตรงนี้
บริเวณเรียบทางรถไฟตลาดกิโลสิบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ห่างจากจุดเกิดเหตุไป ยี่สิบ กิโลนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวเสียอ้วนไปชี้จุดที่ทิ้งปืนสองกระบอก
และเครื่องกระสุนปืนก่อนที่จะหนี
หลังจากนั้นค่ะไปจุดที่สาม
จุดที่สามคือบริเวณปั๊มน้ำมันปตทบางเสร่นะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เสียอ้วนกับพวกนัดเจอกัน
ก่อนเดินทางไปฆ่าน้องฟอสน้องสปายค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถไปที่เขาชีจันทร์แล้วก็ไปก่อเหตุยิงทั้งคู่
จุดนี้เขานัดกันก่อนก่อนที่จะไปยิง
จุดที่สี่ค่ะเป็นร้านเช่ารถนะคะ
เป็นจุดที่เสียอ้วนเช่ารถเพื่อเอาไปก่อเหตุ
จุดสุดท้ายคือบ้านเช่าซอยสิบสองย่านนาเกลือหลังนี้ค่ะ
เป็นจุดที่เสียอ้วนกับพวกร่วมกันวางแผนในการก่อเหตุนะคะ
ก็เสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านเกิดของเสียอ้วนด้วยค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านตาปันตำบลสำเภาลูน

ก็ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแม่ของเสียอ้วนคุณแม่คิดยิ่งดังอายุห้าสิบเก้าปี
ปิดบ้านเก็บตัวเงียบมานานหลายวันแล้วนะคะ
ตั้งแต่รู้ข่าวว่าลูกชายก่อเหตุฆ่าคนตายแม่นี่เครียดมาก
ความดันโลหิตขึ้นเข้าออกโรงพยาบาลแบบหลายครั้งเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าแม่ของเสียอ้วนอยู่บ้านหรือเปล่า
ติดต่อใครไม่ได้เลยก็ไม่รู้ว่าครอบครัวของเสียอ้วนไปเยี่ยมเสียอ้วนหรือเปล่า

ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันก็ไม่รู้
ไม่เห็นความเคลื่อนไหวเลยคือปิดบ้านเงียบ
น้องชายของเสียอ้วนเขาก็บอกว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อ
ไม่ขอให้สัมภาษณ์สื่อก่อนหน้านี้นักข่าวเราเคยเจอ
แต่เขาไม่ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าไม่ให้สัมภาษณ์แม่ด้วย
ไม่ให้บันทึกภาพด้วยคือทางครอบครัวเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่าซ้ำเติมความรู้สึกของครอบครัวอีกเลย
เคยพูดกับนักข่าวของเราเพียงเท่านี้นะคะ
เสียอ้วนก็ไปทำอาหารกินอยู่ที่อื่นนะที่ภูเก็ต

ในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับเดี๋ยวมา
ดูการแกะรอยสืบสวนสอบสวนนะครับ
จนตามไปจับกลุ่มนายปัญญายิ่งดังที่วงการ
แล้วก็ฆ่าน้องฟอสและน้องสปายได้ในครั้งนี้

เหตุการณ์นี้คดีนี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลารวมแล้วก็ยี่สิบกว่าวัน
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมด

แก๊งมือปืนเนี่ยหกคนด้วยกันนะครับ
ที่ก่อเหตุทั้งไปเป็นสปาย
ชี้เป้าให้ข้อมูลส่งข้อความบอกเสียอ้วนตลอดเวลา

ถูกต้องไปตีสนิทอยู่กับเพื่อนของเขา
แล้วก็ไปกินไปเที่ยวอยู่กับเขา
มีพวกที่ขับรถเช่าบ้านอะไรพวกนี้นะฮะ

ถูกยิงเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนแรกเนี่ยจากการสืบสวนสอบสวน
น่าจะเป็นเรื่องของชู้สาวนะก็เสียอ้วนเนี่ยตามข้อมูลก็คือแอบชอบน้องสปายอยู่

แต่ว่าน้องสปายเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก
แม้ว่าจะทำงานอยู่ในที่ทำงานที่เสียอ้วน
เป็นเจ้าของสถานบันเทิงที่ภูเก็ต

หนีไปหาที่ทำงานที่อื่นเลย

มีการวางแผนกันหลายขั้นตอนนะครับ
สำหรับแก๊งของผู้ต้องหานะครับ
คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
ก็ไประดมทีมนักสืบมือดีเลย
ในการติดตามไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะว่าพอก่อเหตุที่เขาชีจันทร์แล้ว
ก็ขับรถแยกย้ายหนีกันไปเลยนะครับ
ตำรวจสพนาจอมเทียนเจ้าของท้องที่นะครับ
ก็ใช้ชุดสืบสวนของ

ในการออกติดตามหากล้องวงจรปิด
ลงพื้นที่ติดตามหาข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
ขยายผลจากพยานหลักฐานต่าง

ตามจับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มแรกได้นะครับ
คนแรกเลยที่ควบคุมตัวได้เนี่ย

ที่เข้าไปตีสนิทกับเพื่อนของน้องฟอสและน้องสปาย

แล้วตำรวจก็สามารถที่จะ
ตามหาจากการซัดทอดของผู้ต้องหาคนต่างเนี่ย
รู้ว่าเสียอ้วนที่เป็นผู้บงการและก็ลงมือยิงด้วยเนี่ย
หนีไปอยู่ที่นู่นนะฮะกัมพูชา
ภารกิจหินในการตามเสียอ้วนก็คือว่า
เสียอ้วนนั้นหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็ประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา
ในการให้ช่วยแกะรอยเส้นทางการหลบหนี
ก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนที่เข้ามา
ร่วมกันในการจัดการดำเนินคดีนี้
กุญแจสำคัญก็เริ่มจากการเค้นสอบปากคำอย่างละเอียด
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือว่านายบอล
ลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วน
ที่รับสารภาพว่ามีคนที่ช่วยเหลือในการพาเสียอ้วน
หลบหนีออกจากประเทศไทยสามคนด้วยกัน
ก็คือนายโกวัลศิลปาโนหรือว่าในวัน
นายวินัยศิลปาโนหรือว่านายเหน่งอันนี้เป็นพ่อลูกกัน
อีกคนนึงชื่อว่านายภูทรสิงห์ดีหรือว่านายน้อย
ค่ะแล้วก็มีการขยายผลเพิ่มนะคุณภาคภูมิ
คือพอจับผู้ต้องหากลุ่มแรกได้เนี่ย
คือทุกคนก็สารภาพแล้วทุกคนก็ชี้เป้าไปที่เสียอ้วนไง

คือหลังก่อเหตุเสียอ้วนไปที่สะแก้วนะคะ

พาหลบหนีทางด่านข้ามแดนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
เขาก็ใช้วิธีกบดานแบบนิ่งอะค่ะ
อยู่นิ่งในฝั่งกัมพูชามีเงินติดตัวอยู่สามแสนบาท

หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจไทยประสานไปยังทางการกัมพูชา
เพื่อติดตามตัวใช้เวลาไม่นานนะคะ
เสียอ้วนก็ถึงทางตันจริงแล้วค่ะ
กัมพูชาควบคุมตัวเสียอ้วนได้
ขณะที่เสียอ้วนเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังเล็กหลังนึง
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดเปรเวงชายแดนกัมพูชา
แล้วเสียอ้วนเตรียมจะหนีไปเวียดนามอยู่แล้วค่ะ

จุดที่เสียอ้วนถูกจับเนี่ยห่างจากจังหวัดสะแก้วไปประมาณหกร้อยกิโลนะคะ
แต่หลังจากนั้นกว่าจะนำตัวเสียอ้วนกลับมาประเทศไทยได้ก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ไม่ใช่ว่าทางการกัมพูชาจับได้ปุ๊บส่งมาเมืองไทยปั๊บนะคะ
เพราะว่าทางการกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเสียอ้วนมีความผิดตามกฎหมายของกัมพูชาด้วย
ก็คือหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เสียอ้วนถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศกัมพูชา
เขาก็ต้องมีการดำเนินคดีเสียอ้วนที่กัมพูชาก่อน
แล้วก็มีขั้นตอนต้องเซ็นเอกสารอะไรหลายอย่างค่ะ
กว่าจะส่งตัวเสียอ้วนกลับมาบ้านเราได้
แต่ทางการกัมพูชาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
สุดท้ายก็นำตัวเสียอ้วนกลับมาดำเนินคดีที่เมืองไทยได้นะคะ
ก็มาถึงช่วงค่ำเมื่อวานวันนี้ก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือตอนที่ เสียอ้วนได้รับการช่วยเหลือจากคนไทยข้ามไปยังกัมพูชาเนี่ย
ในบอลที่เป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ยขับฮอนด้าเซียวีไปถึงนู่นนะที่ สาแก้วนะ
แล้วก็มีนายโกวัลกับนายวินัยที่เป็นสองพ่อลูกขับรถกระบะพาไปถึงชายแดน
แล้วนายภูทรหรือว่านายน้อยเนี่ยพาข้ามแทนระหว่างไทยกับกัมพูชา

ก่อนจะมีในเหลี่ยมที่เป็นชาวกัมพูชาเนี่ยคนนี้พาหนีพาหลบซ่อนระหว่างอยู่ที่กัมพูชา

สิ่งที่ทำให้ชุดคลี่คลายคดีถึงกับอึ้งก็คือคำพูดของเสียอ้วน
ที่เล่าให้ตำรวจฟังตอนครั้งแรกเลยนะที่เจอหน้าเลยนะ
ตอนที่ตำรวจไปตามเจอนะครับแล้วเจอหน้ากันนะ
บอกว่าเหมือนมีวิญญาณของสองเหยื่อตามมาหลอกหลอน
ซึ่งตัวเสียอ้วนเองก็พยายามสวดมนต์ทั้งแบบภาษาไทยแบบภาษากัมพูชาอยู่ตลอดเวลา
แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนกับมีวิญญาณตามหลอกหลอนอยู่ตลอด
ก็เลยทำให้เสียอ้วนเนี่ยมีอาการหวาดภาวะอยู่ตลอดเวลา
เขาจะดูสีหน้าแบบกังวลตื่นกลัวอยู่ตลอด
และที่ตะลึงกว่านั้นก็คือตลอดระยะเวลาที่ควบคุมตัวเสียอ้วน
ตั้งแต่ที่กัมพูชาจนส่งตัวมาที่ชายแดนแล้วก็มาที่ไทยเนี่ยนะ
เสียอ้วนยังนอนละเมอว่าผีหลอกตามมาทวงชีวิต
นี่ก็เลยทำให้เสียอ้วนเนี่ยบอกกับพบตรไงบอกกับนักข่าว
ตอนที่นักข่าวถามว่าเลือกทางไหนทางตันหรือทางตาย
เสียอ้วนบอกเลือกทางตัน
แต่ตอนนี้ตำรวจต้องคอยประกบอยู่ตลอดไม่ให้อยู่ลำพัง
แม้จะอยู่ในที่คุมขังก็ไม่ให้อยู่ลำพัง
เพราะว่าก็ยังกังวลอยู่ว่าเขาจะคิดอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทีนี้ก็มาถึงประเด็นสำคัญแหละค่ะว่าทำไมเสียอ้วนถึงก่อเหตุนี้
คือจากข้อมูลล่าสุดนะคะหลังจากตำรวจได้มีการควบคุมตัวเสียอ้วนมาที่ประเทศไทยแล้วก็มีการสอบสวน
เบื้องต้นเนี่ยเสี่ยอ้วนยังพูดถึงประเด็นที่ว่าคือเสี่ยอ้วนเนี่ยหลงรักน้องสปาย แล้วก็เข้าใจว่าน้องสปายกับน้องฟอสไม่ใช่แค่เพื่อนกัน เหมือนกับเป็นคู่รักกันอืม ครับ
ยังเป็นประเด็นนี้อยู่นะคะเบื้องต้นแต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะเพราะว่าคนใกล้ชิดของเสียอ้วน ออกมาบอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพราะ มันมีหลักฐานเรื่องของการโอนเงินครับ อืมครับ
คือเสียอ้วนเนี่ยเคยโอนเงินให้กับทางครอบครัวน้องสปายช่วงระยะเวลาสองเดือนโอนเงินไป สี่ถึงห้า ล้านบาท
คือถ้าใครติดตามข่าวนี้มาตลอดเนี่ยเราจะได้ข้อมูลจากทางแม่ของน้องสปาย บอกว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยโอนเงินให้ล้านหนึ่ง ตอนนั้นเพราะรู้ข่าวว่าน้องสปายจะซื้อรถใช่ค่ะ อืม
น้องสปายจะซื้อรถให้พ่อให้แม่เสียอ้วนเลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวผมโอนให้ล้านหนึ่ง ก็คิดว่ามันมีแค่นั้น ใช่
แต่มันมีข้อมูลจากคนใกล้ชิดแล้วเขา ก็มีเป็นหลักฐานนะคะเป็นสลิปการโอนเงินนะคะว่าโอนกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่ รวมเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยเคยพูดว่า เตรียมตัวถึงขั้นมีเรือนหอเตรียมตัวเหมือนกับจะแต่งงานแล้วเสี่ยอ้วนก็พูดกับคนใกล้ชิดว่าเนี่ยอกหักละเสียใจ แล้วครับอ่าครับอืม ครับอืมก็เตรียมให้ทนายความดำเนินการเรื่องของเงินที่โอนไปให้กับทางครอบครัวน้องสปายอันนี้เป็น ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของเสี่ยอ้วนบอกนะคะ แต่เรื่องของเงินเนี่ยค่ะ อ๋อครับ
แม่ของน้องสปายเคยให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเอาไว้ คุณแม่ก็ยอมรับว่าเสี่ยอ้วนโอนเงินมาให้จริงๆแต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ได้ขอ คือเสี่ยอ้วนโอนมาให้เองก็คือหนึ่งล้านบาท เพราะว่าทางครอบครัวของน้องสปายอยากจะซื้อรถแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะคือนักข่าวก็ไปถามนะว่าเงินหนึ่งล้านตอน ครับ อืมครับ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
ไหมคะว่าคุณแม่ของน้องสปายเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงินนี้นะคะ
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเอาไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคุณจอมขวัญแม่จะเล่าให้ฟังมีอยู่วันหนึ่งน้องเนี่ยคุยกับแม่ว่าแม่หนูจะ
ตั้งใจทำงาน สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถให้พ่อกับแม่เวลาพ่อกับแม่ไปเอาของเนี่ยพ่อกับ ค่ะ
แม่ก็จะไม่ได้ขนของลงจากคันคันเก่าเนี่ยคันที่วิ่งขายในไปในตลาดนี่นะ ค่ะค่ะ
แม่ก็จะได้เอารถคันใหม่เนี่ยวิ่งไปซื้อเลย
แม่พ่อกับแม่ก็จะไม่ได้ลำบากค่ะ
วันนั้นน้องก็เลยบอกว่า
น้องก็เลยเขียนแบบว่าเขียนเสร็จ
เขียนแล้วแล้วก็เอาลงเฟสไม่ใช่ไหมลงเฟสใช่ไหมคะ
พอตื่นเช้ามาก็เห็นก็เห็นอ้วนเขาโทรมา
แม่ผมเห็นน้องเขียนลงเฟสว่า
หนูจะตั้งใจทำงานสร้างบ้าน

ดังนั้นผมจะเป็นคนจัดการให้เอง
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ขอคุยกับน้องก่อน

ตายก็พูดภาษาอีสานกันนะคะ
ไปไอ้อ้วนบอกว่าสิโอนเงินมาให้แม่
ดันไปบอกกันก็อ้วนบ่เนาะ
น้องก็เลยบอกว่าไม่ไม่หนูไม่ได้คุยกับพี่อ้วนเรื่องเงินนะแม่
หนูไม่เคยคุยกับพี่อ้วนเรื่องเงิน
แต่เนี่ยอ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนตังมาให้แม่
ดังนั้นแม่ก็เลยวางโทรศัพท์จากน้อง

ถ้าอย่างนั้นก็แม่ไม่โอเคนะ
ถ้าอ้วนจะโอนมาให้แม่ถึงขนาด
ที่แบบว่าตอนนั้นเขายังไม่บอกเขายังไม่แจ้งยอด

ถ้างั้นผมจะโทรไปคุยกับน้องเอง

งั้นก็เขาก็วางโทรศัพท์จากน้อง

แม่หนูไม่ได้บอกพี่อ้วนจะโอนตังไปให้แม่นั้น
หนูเป็นคนบอกเองถ้าอย่างนั้นก็โอเค
แม่ก็เลยถามว่าตายคุยกับพี่อ้วนว่ายังไง
พี่อ้วนบอกว่าจะชดเชยให้
ระหว่างที่เขาแกล้งน้องไม่ให้น้องทำงาน

ไม่ให้เจ้าของร้านรับน้องอย่างนี้ค่ะ

น้องก็เลยบอกว่าถ้าพี่อ้วนจะโอนให้พ่อกับแม่คือว่า

ถึงประมาณว่าพ่อกับแม่เอาแค่สามแสนพอ
ไม่ไม่พี่จะโอนล้านหนึ่ง
น้องก็เลยจากนั้นเขาก็วันละสองคนก็โต้แย้งกัน
บอกว่าไม่ไม่พ่อกับแม่ไม่เอาถึงล้าน
กับแม่จะเอาแค่สามแสนแต่พี่จะโอนเป็นล้าน

ผมทำบัญชีเสร็จเดี๋ยวผมจะโอนเข้าไปโอนตังค์ให้พ่อกับแม่นะ

เพราะก็ไม่ได้แจ้งยอดว่าเขาจะโอนมาเท่าไหร่

เขาก็โอนมาเสร็จเขาโอนมาเขาก็โทรมาบอกว่า
แม่ผมโอนตังไปให้แม่แล้วล้านหนึ่ง
แล้วแม่ก็ตกใจแม่ก็บอกว่าอ้วน
โอนมาให้แม่ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
แม่ไม่อยากได้อ้วนเอาคืนไปได้ไหม

ผมเพราะว่าผมให้แม่ด้วยความเคารพ

คุณแม่ค่ะถามแทรกนิดเดียวถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ้วนมีเบอร์บัญชีคุณแม่ได้ยังไงคะ
อันนี้แม่ไม่รู้นะเพราะว่าแม่ไม่เคยให้บัญชีใคร
รู้อยู่แค่สามคนพ่อแม่ลูก
คุณแม่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้เสียอ้วนทำร้ายสปายหรือเปล่าคะ
อันนี้
คุณแม่ยังยังยัง
ยังพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอฟังเขาฟังเขาพูดก่อน

คือเราไม่เคยไปเรียกร้องจากเขา อ่า

คือหลังจากที่มีการโอนเงินกันแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วคุณแม่บอกว่าก็ไม่น่าจะมีความเข้าใจอะไรผิดเนาะ

ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุกับสปายแล้วก็ฟอสเนี่ยนะคะ
เสียอ้วนเคยโทรหาแม่หรือติดต่อกับแม่
โดยพูดถึงเงินจำนวนนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่เห็นไม่เขาไม่เคยโทรมาเลยค่ะ
แล้วสปายเคยเล่าให้คุณแม่ฟังไหมคะว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีไหมที่สปายเล่าให้แม่ฟังว่า
อ้วนพูดถึงเงินจำนวนนี้
ไม่ค่ะ มีแต่มีแต่น้องบอกว่า

พี่วันโทรมาหาหนูก็คุยก็เหมือน
แม่ก็เลยถามว่าคุยกันเรื่องอะไรก็คุยดีแม่
ไม่ได้คุยเรื่องไม่มีการทะลงทะเลาะอะไร
หลังจากนั้นเนี่ยมันมีมาอีกไหม
ไม่ว่าจะเป็นเสียอ้วนโอนให้สปาย

เสียอ้วนโอนให้คนอื่นในครอบครัว
หรือแม้กระทั่งในบัญชีของคุณแม่เองอีกนะ

อันนี้แม่ไม่รู้นะคะก็แม่ไม่รู้
แม่ก็เห็นแต่แม่เห็นแต่เขาโทรมาแจ้ง
ค่ะแม่เห็นแต่เห็นแต่ยอดที่เขาโทรมาแจ้ง

โทรมาที่ว่าแจ้งว่าโอนเข้ามาล้านหนึ่งนะคะ

แล้วมีอีกไหมมีครั้งอื่นหลังจากนั้นอีกไหมคะ

ที่เขาที่เขาบอกว่าเขาลงข่าวโอนว่ามา
สามสี่ล้านนั้นแม่ไม่เห็นแม่เห็นแค่นั้นค่ะ ใน
ในครอบครัวบัญชีคนอื่นในครอบครัว
หรือว่าญาติสนิทก็ไม่มีเหรอคะ?

ถ้าปกติถ้ามีในครอบครัวเนี่ย
เขาจะในครอบครัวแม่นะถ้ามีเรื่องอะไรก็จะปรึกษากันทุกคน

เพราะยอดอื่นถ้าคุณแม่บอกไม่มีก็คือเราไม่คุยถึงนะคะ
แต่ทีนี้ยอดกรณีที่โอนมาแล้วเนี่ย
คุณแม่ได้พยายามแบบเหมือนกับคุยกับเขาไหม

เดี๋ยวแม่จะโอนคืนไปเลยเนี่ยเคยพยายามยัดเยียดเขากลับไหม
คุยค่ะคุยกับเขาคุยกับเขาอ้วนอ้วนโอนมาเยอะป่ะอ้วน
มาเยอะขนาดนี้แม่ไม่อยากได้
อ้วนเอาอ้วนแม่แม่จะโอนขึ้นให้อ้วน
อ้วนเอาหมายเลขบัญชีอ้วนมาให้แม่หน่อย
หรือว่าจะให้ทำยังไงก็ได้หรือว่าจะให้ไม่เอาเงินสดไปคืนที่ภูเก็ตก็ได้
ไม่ไม่แม่ไม่ต้องเอามาคืนผมผมโอนเอาให้แล้วผมไม่เอาคืน
แม่จะเอาไปทำอะไรแม่ก็เอาไปเลยตามใจแม่
แล้วคุณแม่ก็แน่ใจนะคะว่าสปายเนี่ยไม่ได้ไปไปรับอะไรที่เสียอ้วน
พยายามจะยัดเยียดให้มาไม่ว่าจะเป็นลักษณะเงินสดทรัพย์สินลักษณะอื่น

แม่แน่ใจเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่าถ้าทำอะไรแล้วเขาจะปรึกษาแม่ทุกอย่าง
เขาจะคุยบอกว่าแม่ถ้าเขามีเรื่องอะไรเขาจะโทรมาหาแม่เขาจะคุย
เขาจะคุยแบบว่าผู้หญิงคุยกันแบบเปิดอกคุยกันเลยอย่างนี้ค่ะคุณจอมขวัญ ค่ะ
เข้าใจเข้าใจลูกสาวกับคุณแม่นะนะ
คุณแม่ค่ะเงินจำนวนที่เสียอ้วนโอนมาให้เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ครบไหมคะ
เขาก็บอกให้แม่เอาไปซื้อรถเนาะ อืมอืม เออ อืม อ่า
คุณแม่ก็บอกว่าซื้อรถไปเจ็ดแสนบาทที่เหลืออีกสามแสนบาทก็จัดงานศพให้น้องสปายก็หมดแล้ว

คุณแม่ของน้องสปายให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือช่วงที่เกิดคดีใหม่
ซึ่งแม่ยืนยันว่ามีการโอนเงินมาให้หนึ่งล้าน
ที่มีข่าวว่าสามล้านสี่ล้านแม่ไม่เห็นแม่ไม่รู้
ในครอบครัวก็เชื่อว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะมีอะไรก็ปรึกษากันตลอด
แล้วแม่ก็ยืนยันว่าเสียอ้วนโอนมาให้เนี่ยแม่ไม่เคยร้องขอ
แม่ไม่เคยขายลูกกินไม่เคยสัญญิงสัญญาว่าจะยกลูกสาวให้
จะให้แต่งให้มั่นอะไรพวกนี้แม่ไม่เคย
แม่ยืนยันแบบนั้นยืนยันว่าไม่ขายลูกกินแน่นอน
แม่มีศักดิ์ศรีคุณแม่บอกแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
จากคนที่เขาเป็นคนใกล้ชิดของเสียอ้วนนะคะ
นายธรรมรัฐสุวรรณโภษีหรือโจ้สปอร์ตไลท์
ก่อตั้งเพจดังในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นคนสนิทของเสียอ้วนนะคะ
เขาบอกว่าเสียอ้วนเคยโอนเงินให้กับครอบครัวของน้องสปาย
ภายในสองเดือนเป็นเงินกว่าสี่ล้านบาท
แต่ไม่แน่ชัดว่ามีการตกลงหรือแลกเปลี่ยนอะไรกันกับครอบครัวของน้องสปายหรือเปล่า
ในส่วนของตัวเองเนี่ยมีหลักฐานเป็นสลิปที่เสียอ้วนเคยให้ไว้
ตามหลักฐานพบว่าเสียอ้วนโอนเงินให้นายสมพงษ์ฉลูศรีซึ่งเป็นพ่อของน้องสปาย
มีชื่ออยู่ในสลิปอะค่ะ แล้วก็ลงชื่อนายปัญญายิ่งดัง รวมเงินสองล้านบาท
มีรายละเอียดการโอนสี่ครั้ง
เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้เนี่ยค่ะ โอนไป สาม ครั้ง คือวันที่ สอง มีนาคม โอนไป หนึ่ง ล้านบาท
มีนาคมโอนไปเจ็ดแสนบาท
มีนาคมโอนไปอีกหนึ่งแสนบาท

เดือนเมษายนสองเมษายนนะคะก็โอนไปอีกสองแสนบาท

แล้วก็มีหลักฐานที่เสียอ้วนโอนเงินให้น้องสปายก็คือนางสาวปวีนา สองแสนหกหมื่นสองพัน บาท
มีการโอนสามครั้งเมื่อปีที่แล้วค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งแสนบาท
พฤษภาคม หนึ่งแสน

ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้าหมื่น บาท
เขาบอกว่ามันมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินมีชื่อผู้รับผู้ส่งชัดเจน

นี่เป็นชื่อของพ่อของน้องสปายกับน้องสปายนะ

ไม่รวมกับอะไรหนึ่งล้านบาทที่แม่บอกเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ

ยังบอกว่าหลังจากการโอนเงินเสียอ้วน
ได้ส่งภาพถ่ายหลักฐานการโอนเงินของธนาคารหลายแห่ง
ทั้งหมดเป็นการส่งข้อมูลหลังเที่ยงคืนตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ย
โดยส่งมาเป็นไลน์นะฮะไลน์จากผู้ใช้ชื่ออ้วนบางลานะครับ
ส่งหลักฐานการโอนเงินนะครับก็จะมีอยู่หลายภาพนะฮะที่เขาเปิดเผยมานะครับ
อย่างภาพแรกเนี่ยส่งเวลาหนึ่งนาฬิกาในภาพถ่ายระบุ
ถ่ายวันที่แปดมีนาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาที
ภาพนี้ลักษณะถ่ายเหมือนกดโทรศัพท์ ทำให้ติดภาพขากับเท้าทั้งสองข้างนะครับ
ภาพที่สอง เป็นหลักฐานการโอนเงินเช่นกันแต่เป็นของอีกธนาคารหนึ่งนะครับ
ลายที่สองเนี่ยเป็นหลักฐานการโอนเงิน ที่ระบุ ภาพว่าส่งส่งภาพเมื่อหนึ่งนาฬิกานะครับ
ส่วนลายที่สามนะครับภาพด้านล่างเป็นหลักฐานการโอนเงินระบุว่าถ่ายเมื่อแปดมีนาคม สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ที่อำเภอกระทู้ ตำบลป่าตองนะฮะเช่นเดียวกับลายชุดที่สี่นะครับ
เป็นภาพถ่ายหลักฐานโอนเงินสองภาพถ่ายวันที่สองเมษายนถ่ายบนเคาน์เตอร์ธนาคารแห่งหนึ่ง
ส่วนลายที่ห้าอ้วนบางลาส่งหลักฐานการโอนเงินอีกครั้งโดยภาพแรกถ่ายจากเคาน์เตอร์ธนาคาร
อีกภาพน่าจะถ่ายจากโต๊ะมีแก้วน้ำตั้งข้างโดยใช้มือจับหลักฐานโอนเงินไว้
ระบุถ่ายภาพนี้วันที่หกพฤษภาคม สองภาพนี้ระบุว่าส่งเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ
ลายที่หกนะฮะ ระบุว่าเป็นภาพถ่ายยี่สิบสามพฤษภาคมตอนสิบสี่นาฬิกานะฮะ
ลายที่เจ็ดนะฮะ ภาพ จะเป็นลักษณะยกหลักฐานการโอนเงินขึ้นมาถ่าย
ขณะที่มีคนอยู่ข้างหลังสองคนคาดว่าจะเป็นพนักงานของแบงค์นะครับ

ลิปการโอนเงินจองรถ

เหมือนกับเขากำลังพยายามบอกว่า
อ้วนตอนที่โอนเงินให้กับน้องสปาย
แล้วก็ครอบครัวหรือว่าสลิปอะไรต่าง

มีคนรู้เป็นหลักฐานสักคนหนึ่งว่า
เนี่ยเขาให้กับผู้หญิงคนนี้

เหมือนกับว่าเสียอ้วนเขามีทนายความ

เคยทำคดีสมัยก่อนที่เสียอ้วนเคยมีคดี

ใช่ใช่กับทนายคนนี้เขาก็ยังคุยกันอยู่

จะแต่งงานเตรียมเรือนหง
เรือนหอแต่สุดท้ายก็อกหัก

ซึ่งโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

กรณีของน้องสปายไม่ใช่กรณีแรกไม่ใช่คนแรก
ที่ผ่านมาเสียอ้วนเคยหมดเงินกับผู้หญิงมาแล้วหลายคน

มีหญิงสาวบางคนที่เสียอ้วนให้เงินแล้วไม่สนใจ
อ้วนก็จะขอเงินคืน
สำหรับกรณีของน้องสปาย
ก่อนหน้านี้เสียอ้วนเคยเล่าให้เพื่อนที่เป็นทนายความฟังค่ะ
ว่าจะแต่งงานกับน้องสปาย

แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่งงานตามที่หวัง
แล้วก็บอกกับเพื่อนที่เป็นทนายว่าอกหัก
แล้วเสียอ้วนก็เลยตั้งทนายความ
ให้รวบรวมข้อมูลที่เป็นสลิปการโอนเงินเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่หลักหมื่นบาทจนถึงหลักล้านบาท
เพื่อใช้ซื้อรถยนต์สองคันให้กับน้องสปายและครอบครัว
รวมถึงการปรับปรุงทำบ้านใหม่
รวมยอดเงินทั้งหมด สี่ถึงห้า ล้านบาท
ฟ้องร้องน้องสปายในข้อหาช่อโกง
เอาไว้ตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้ว

คือความจริงเท่าที่ฟังก็เหมือนกับจะฟ้องร้อง

แล้วก็เลยรวบรวมเอกสารหลักฐานการโอนเงินเอาไว้ทั้งหมด
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนแผนมาเป็นลักษณะ
ไปฆ่าเขาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม โจ้สปอร์ตไลท์ก็เลยบอกว่าในฐานะที่
ตัวเองเนี่ยรู้จักกับเสียอ้วนนะเขามองว่าเสียอ้วนเนี่ยไม่คิดให้ละเอียดรอบครอบถึงผลที่จะตามมา
ปกติเสียอ้วนเป็นคนไม่ชอบพูด ก็เลยคิดว่าสาเหตุที่ยิงน้องฟอสน้องสปายน่าจะมาจากอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะเสียอ้วนมักขาดสติหลายครั้งที่เมาเหล้าแล้วก็ชอบไปต่อยไปตีคนอื่น
พอหายเมาก็ไปขอโทษเขา ส่วนการเสียเงินถ้าไม่เสียดายหรือเสียหน้าก็ควรยกให้น้องสปายไป
เพราะเสียอ้วนเองรายได้เดือนนึงเนี่ยสามล้านนะ ให้เงินน้องสปายไป สี่ห้า ล้านเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก โอ้ไม่น้อยนะ
ทำธุรกิจสองเดือนก็ได้เงินคืนแล้วแต่ก็อยากจะให้พ่อกับแม่ของน้องสปาย
ออกมาพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดจากอะไรทำไมเสียอ้วนถึงทำให้ขนาดนี้
เคยไปสัญญิงสัญญาอะไรกับเสียอ้วนเอาไว้บ้างหรือเปล่าเช่นสร้างเรือนหอแล้วไม่ได้แต่ง
หรือประเด็นที่น้องสปายไม่เล่นด้วยหรือพ่อแม่ของน้องสปายไปผิดคำพูดอะไรหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตของโจ้สปอตไลท์นะคะ รู้มานานแล้วอ้วนเคยเล่าให้ฟังตั้งนานแล้วว่าอ้วนจะแต่งงาน แต่นานแล้วนะเป็นปีแล้วนะ ก็จะแต่งงาน กับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้ว ก็บอกว่าไปยกบ้านทำเรือนหอไปขอพ่อแม่เขาเรียบร้อยแล้วผมจะแต่งงานพี่ เออเราก็โอเคทีเนี้ย
พอมีเหตุยิงกันเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้จากเพื่อนซีเราที่เป็นทนาย
ซึ่งเป็นทนายเราด้วยเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยอ้วนมันเคยจะตั้งฟ้อง
ตั้งฟ้องสปายกับพ่อแม่สปายด้วย แล้วทนายก็ชี้ว่าเฮ้ยไอ้ที่พ่อแม่สปายให้ให้ข้อมูลกับสังคมอะ
พูดไม่หมด เราก็เลยค้านแย้งว่าเอ้าเฮียพูดไม่หมดแล้วมึงมีหลักฐานไหมล่ะ
ทนายบอกเนี่ยกูจะตั้งฟ้องให้มันมันส่งทุกอย่างมาให้เลย
ก็เป็นสลิปโอนตังค์มีโอนให้สปายทีละ หลายหมื่นทีละแสนก็มี
ให้ครอบครัวของพ่อแม่สปายเนี่ยทีหนึ่งล้านมีเจ็ดแสนมี
รถมีสองคันด้วย ทั้งบ้านทั้งรถอะอ้วนมันให้ไปหมดเลย
ทีเนี้ยพอถึงจุดหนึ่งอะ มันก็มาบอกกับหลายๆคนว่ามันอกหัก
ก็กินเหล้าเมาไม้ นึกออกไหมเราก็อ๋อเหรออกหัก
ก็ไม่ได้สนใจมันคือพี่ไม่ได้สนใจอะไรมัน
คือเราก็รู้จักกันผ่านไปผ่านมาเผินไปเผินมานี่แหละ
ทีนี้ว่า พอหลังจากที่มันอกหัก เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นึกออกไหมพอมันมายิงเราถึงมารู้จากเพื่อนทนายเราว่า
มันจะตั้งฟ้องแต่ทนายก็ยืนยันว่า สี่ถึงห้า ล้านแน่นอน
เนี่ยค่ะคนใกล้ชิดก็เลยบอกว่าที่เสียอ้วนถูกตำรวจจับเนี่ย
ก็เฉยนะไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าถ้าดูย้อนไป
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเสียอ้วนก็เคยถูกดำเนินคดี
แต่ก็หลุดคดีถ้าไม่หลุดคดีก็ไม่สามารถมาก่อเหตุนี้ได้
เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าคนเราเนี่ยนะพอเริ่มต้นเคยฆ่าใครแล้วเนี่ย
ศพ๒ศพทีนี้มันเหมือนง่ายขึ้น
ศพที่สองศพที่สามมันก็จะตามมาเพราะเคยทำไปแล้วนี่

ย่ามใจไงเคย ทำแล้วหลุดอะไร
คือสิ่งที่เป็นข้อมูลที่สะท้อนออกมาในเรื่องของการโอนเงินให้กัน
ระหว่างเสียอ้วนกับครอบครัวของน้องสปายเนี่ย
เราไม่ได้กำลังจะบอกว่าเสียอ้วนทำถูก

โอ้โหเขาอัดอั้นตันใจเหลือเกินถึงไปฆ่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่ายังไงการไปฆ่าเขาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง

ปมปัญหาที่เสียอ้วนก่อเหตุนี้มันคืออะไร

ท่านก็ไม่ได้ให้รายละเอียด

เขาสารภาพว่าเขาทำว่าเขายิง
ยิงทั้งฟอร์สและยิงทั้งสปายด้วย ใช่

เรื่องความรักความหึงหวงหรือว่าแค้นเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ของเสียอ้วน

แต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมน้องฟอสต้องโดนด้วย

ครอบครัวของน้องฟอสเขาก็บอกเขาก็อยากถามเสียอ้วนมาก
ว่ายิงฟอสทำไมเขาไม่ได้เป็นแฟนกันไปหึงฟอสทำไม

แต่เสียอ้วนเนี่ยล่าสุดเขาก็ยังพูดว่า
เขายังเชื่อว่าฟอสกับสปายเนี่ยคบหากันมากกว่าความเป็นเพื่อน
เหมือนกับที่ทางครอบครัวของฟอสของสปายออกมาบอก
ทั้งที่ครอบครัวบอกไม่ใช่แค่ญาตินะ
คือตัวฟอร์สเองเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ได้รักผู้หญิง
ใช่ค่ะแล้วก็ฟอสกับสปายเขาเป็นเหมือนญาติกันเลยด้วยซ้ำค่ะ
คือคุณยายของทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกัน
วันนี้มีลูกพี่ลูกน้องของน้องฟอสนะครับ
มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
เลยทำให้พอจะรู้สาเหตุว่าทำไมเสียอ้วนถึงยังหึงฟอร์ส
แล้วหึงถึงขั้นตามไปฆ่าที่เขาชีจันทร์ทั้งคู่เลยนะครับ
นางสาวประพาสุริศรีธรรมวงศ์ เป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องฟอสนะฮะ
ซึ่งไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกันนะ

บอกว่าคือยืนยันเลยว่าฟอร์สกับสปายเนี่ยไม่ใช่แฟนกัน
น้องสองคนนี้เขาสนิทกันมากตั้งแต่เด็กแล้วไปไหนมาไหนด้วยกันสนิทกันมากนะฮะ
แต่มันน่าจะมีมูลเหตุมาจากวันที่ไปเที่ยวพัทยานั่นแหละ
คือสปายเนี่ยหนีเสียอ้วนไปทำงานที่นครปฐม
แล้วชวนเพื่อนไปเที่ยวที่พัทยาไปไหว้พระที่เขาชีจันทร์
ไปกันสี่คนสามคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันสปายฟอร์สและเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง
นายสายันหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งบงการแก๊งฆ่าน้องฟอสน้องสปายเนี่ย
ตีสนิทกับเพื่อนผู้ชายของน้องฟอสน้องสปาย
จะได้มาร่วมอยู่กับเขาด้วยไปไหนไปด้วยแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางเสียอ้วน
ซึ่งตรงนี้ ลูกพี่ลูกน้องของน้องฟอสบอกว่าสงสัยไอ้จุดนี้นี่แหละ
ทำให้เสียอ้วนเนี่ยถึงขั้นหึงหวงแล้วก็ฆ่าทั้งคู่
เพราะตอนที่นายสายันมาตีสนิทกับเพื่อนของน้องฟอสและน้องสปายที่ชื่ออ้ำ
คือปกติเวลาเขาไปเที่ยวไหนด้วยกันเนี่ยอ้ำฟอสสปายเนี่ย เปิดห้องห้องเดียวก็นอนด้วยกันสามคนกินอยู่ด้วยกัน
พอมีสายันเข้ามาตีสนิทกับอ้ำเหมือนกับมาจีบอ้ำอะลักษณะชายจีบชายอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องเปิดสองห้อง พอเปิดสองห้องปุ๊บสายันก็นอนห้องเดียวกับอ้ำฟอสเขาก็นอนกับสปาย
ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ตรงเนี้ยพอสายันส่งข้อมูลอาจจะมีการส่งข้อมูลแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปใหญ่
ว่าเอานี่ทำไมเห็นบอกไม่เป็นแฟนกันแล้วทำไม

ทำไมเขานอนห้องเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องเงินที่เสียอ้วนโอนให้กับครอบครัวของน้องสปายนะครับ
นางสาวประภาษิริลูกพี่ลูกน้องของน้องฟอสบอกว่าก็ไม่เคยรู้นะรายละเอียดเนี่ย
แต่รู้ว่าเสียอ้วนซื้อบ้านให้สบายเพราะเคยไปดูบ้านหลังดังกล่าวด้วยกัน
เรื่องที่สปายถูกเสียอ้วนทำร้ายร่างกายกระชากแขนตามลำตัวมีรอยเขียวช้ำเรื่องนี้ทุกคนรู้พ่อแม่สปายก็รู้
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเสียอ้วนกับสปายเสียอ้วนพูดอยู่ตลอดพูดอย่างชัดเจนว่าจะไปคุยกับพ่อแม่ของสปายเรื่องการสู่ขอ
คุยอยู่บ่อยครั้งคุยให้เนี่ยแหละ นางสาวประภาสิริเนี่ยฟังบ่อยแต่ไม่รู้ว่าเขาไปขอกันจริงหรือเปล่าเขาคุยกันจริงหรือเปล่า
แล้วสปายก็ไม่เคยบอกว่าเสียอ้วนให้เงินอย่างไรบ้างให้อะไรบ้าง ตอนที่สปายกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้วเสียอ้วนเรื่องอ่าเริ่มตามแล้วก็เริ่มทวงถามเรื่องเงินเนี่ย เสียอ้วนถึงขั้นเคยบอกว่า ถ้าไม่กลับมาไม่เอาเงินมาคืนนะ เดี๋ยวจะตามไปจะตามไปจัดการ
เป็นเรื่องปกติของสองคนนี้อยู่แล้ว
แล้วตัวสายันเองเนี่ยไม่เคยเห็น

ว่าน้องจะพร้อมวันไหนอะไรอย่างนี้

อันเนี้ยไม่ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะ

คือถ้าน้องเขารักพี่เขา

พี่ก็ไปคุยกับพ่อกับแม่เขา
ลองดูว่าเขาจะว่ายังไง

แต่ก็มารู้ข่าวทีหลังเหมือนกัน

ได้บ้านที่ว่าได้เงินเป็นก้อนมานะคะ

ก่อนที่จะเป็นข่าวหลังจากน้องเสียเนี่ย

แล้วคิดว่าฟอร์สรู้ไหมน้องฟอร์สก็ไม่รู้ค่ะ

ที่เราพยายามที่จะลองดูว่า
ข้อมูลต่างเนี่ยมันเป็นยังไงกัน

พฤติการของเสียอ้วนกับพวกนะคะ

น้องสปายนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพรวม
ทั้งหมดว่าพฤติการของกลุ่มคนร้าย
เขาก่อเหตุกันยังไงบ้างนะคะ

ภูเก็ตพร้อมกับเสียอ้วนค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

นายเกียรติศักดิ์หรือในบอล
ที่สนามบินอู่ตะเภาในบอลขับ ซี อาร์ วี มาจากภูเก็ตมาพร้อมกับในบ่าวนี่ค่ะ พอรับ
เสียอ้วนกับนายจิรศักดิ์

ก็พากันไปที่ถนนสายสาม
ข้างศูนย์โตโยต้าอำเภอเมืองระยอง

เพื่อไปเปลี่ยนป้ายทะเบียน
รถคันก่อเหตุให้เป็นป้ายแดง

เป็นบ้านเช่าย่านนาเกลือ

บ้านเช่าหลังนี้ในมดไปเช่ารอเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้
เพิ่งเช่ามาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่ลงมือก่อเหตุนะคะ
เช่ามาจากร้านเช่ารถแห่งหนึ่งที่พัทยากลาง
นายจิรศักดิ์เป็นคนขับรถเช่า
มดนั่งข้างแล้วก็ไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค
ก็ขับไปเพื่อไปหากลุ่มผู้ตาย
นายสายันคอยส่งข้อมูลให้ส่งไลน์มาให้ในบ่าวตลอด
ซึ่งในบ่าวก็รายงานเสียอ้วนอีกรอบหนึ่ง
ก็ขับตามกลุ่มผู้ตายไปที่สวนนงนุษย์

จากนั้นก็ตามต่อนะคะตามต่อไปที่เขาชีจันทร์รอจังหวะ
รอจังหวะที่กลุ่มผู้ตายเขาไหว้พระกันเสร็จเดินกลับมาที่รถ
นายสายันเนี่ยโทรไลน์ไปบอกนายบ่าวเหมือนเดิม
ขับมาจอดท้ายรถผู้ตายคือดักไว้ ไม่ให้หนี
เสียอ้วนกับในบ่าวเดินลงจากรถ
เสียอ้วนเป็นคนเอาปืนจี้ศีรษะน้องสปายก่อน
สปายและฟอสพยายามหนี
ฟอสเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับเพื่อจะหลบเข้าไปในรถ
เสียอ้วนก็เลยหันปืนไปยิงฟอสหนึ่งนัด
บ่าวยิงสปายไปสี่นัดแล้วก็หันไปยิงฟอสซ้ำไปอีกอีกสองนัด
เนี่ยค่ะ เสียอ้วนก็ยิงทั้งสองคนเลยนะ

แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินอุตภัวร์
ประมาณสามทุ่มในวันนั้นเลยวันก่อเหตุนะครับ

ส่วนในมดเนี่ยไม่ชัดเจนว่าหนีไปกับใครนะครับ
แล้วก็นำปืนสี่กระบอกเอาไปใส่กระสอบปุ๋ย
เอาไปโยนทิ้งในพงหญ้าข้างทางรถไฟ
ใกล้กับโรงพยาบาลสัตหีบที่กมสิบนะฮะ
หลังจากทิ้งปืนแล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดสะแก้ว
เป็นรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหารสามหกสามหนึ่งภูเก็ตของเสียอ้วน
ที่คาดว่าขับมาจากภูเก็ต คือทำทีเป็นเหมือนกับประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ให้ญาติเนี่ยมารับกลับบ้านที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
ก่อนที่จะถูกจับได้นะฮะส่วนเสียอ้วนตอนที่ในบอลถูกจับได้
เสียอ้วนมีคนพาข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาแล้ว
โดยผ่านไปทางบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้วนะครับ
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเสียอ้วนเนี่ยค่ะ
ก็มีผู้ที่ร่วมขบวนการอีกหลายคนด้วยนะฮะ
แต่เฉพาะในชุดมือปืนเนี่ยหกคนด้วยกันนะครับ